ถึงกีฬาที่เคยเป็นกีฬายอดฮิตนะครับของบ้านเรานั่นก็คือเทนนิส
นะครับเพราะว่าเรามีพระดอนศรีชาพันธ์เป็นฮีโร่
แล้วก็ทุกคนก็หันมาเล่นเทนนิสกันมากมายรู้จักกีฬานี้มากขึ้น
แต่ว่าล่าสุดหลังจากที่พราดอนนั้นเลิกไป
เรายังหาตัวตายตัวแทนที่เป็นนักกีฬาดับโลกไม่ได้
เพราะหวังว่าวันหนึ่งจะมีนักกีฬานะครับที่ขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่

โอกาสและประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักกีฬาเยาวชน
ในการพัฒนาฝีมือสู่ระดับนานาชาติ
จึงให้การสนับสนุนนักเทนนิสเยาวชนไทย ในโครงการแอร์เอเชียบินสู่ฝัน
ซึ่งปีนี้เข้าสู่ปีที่ หก แล้ว
การเดินทางสู่ประเทศกัมพูชาในหนนี้
ได้คัดเลือกดาวรุ่งฝีมือดี สิบห้า คน เข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสเยาวชนนานาชาติ
ซึ่งก่อนเข้าสู่การแข่งขันได้มีการพาน้องมาไหว้พระที่วัดพนม

ต่อด้วยการซึมซับประวัติศาสตร์ของกัมพูชา
กับการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์การฆ่าล้างเผ่าพันธวนเสลง
หรือที่รู้จักกันว่าคุกตวนเสลง
ร่องรอยแห่งโศกนาฏกรรมช่วงเขมรแดงเรืองอำนาจ
หลังจากยึดกรุงพนมเปญได้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ซึ่งประชาชนผู้บริสุทธิ์ถูกทารุณกรรมอย่างโหดเยี่ยม
จนมีผู้เสียชีวิตนับล้านคนในเวลาเพียง สี่ ปี

น้องทั้ง สิบห้า คนแบ่งเป็นชาย แปด คนหญิง เจ็ด คน
จะลงแข่งขันเทนนิสเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีเกรด ห้า
ระหว่างวันที่ สองถึงเก้า ธันวาคมนี้
จะพาน้องมาแข่งขันสองรายการ

และต่อยอดสู่ระดับอาชีพในอนาคต

เพื่อที่เราจะได้พาไป บินสู่ฝันด้วยกันครับ
แล้วก็ไปต่อยอดสู่ทีมชาติไทยต่อไปในอนาคต
แล้วก็เพื่อเส้นทางอาชีพสายเทนนิสของตัวเอง
สำหรับตำนานอย่างอีวานเลนเดลและโรเจอร์เฟเดอเรอร์ในฝ่ายชาย
รวมถึงมาติน่าฮินกิสและวิคตอเรียอาซาเรนกาในฝ่ายหญิง
ซึ่งน้องในโครงการก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ
ให้เดินตามสู่ฝันการเป็นนักเทนนิสอาชีพ ก็ได้ประสบการณ์ที่มากับทีม ได้เรียนรู้กับเพื่อนคู่ต่อสู้ที่ใหม่ ๆ ว่าเราอะจะเอาชนะเขายังไง รู้สึกยินดีแล้วก็เป็น
มากที่ได้มาเข้าร่วมกับโครงการนี้ แล้วก็ไปได้มา สี่ ประเทศแล้ว ก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้นำกลับมาใช้ ขอขอบคุณแอร์เอเชียที่มีโครงการดีๆแบบนี้อยากให้ น้องๆนักกีฬาทุกคนมาได้สัมผัสเหมือนหนูค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะครับที่ Air Asia
สานฝันให้น้องๆเยาวชนได้มีโอกาสมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์
รวมถึงพัฒนาฝีมือในเวทีระดับนานาชาติครับ
ชัชวาล กมลไมตรีจิต รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา